คือยายคนหนึ่งเขาบอกว่าเออถูกผีปอบเข้า

คำถามคือแบบนี้มันไล่ผีหรือว่าจะตียายให้ตายกันแน่
เอาไปดูร่องรอยที่ยายเขาเป็นกันหน่อย

คือโดนผีปอบเข้ายังไม่เจ็บตัวขนาดนี้

หวาย หวายตี
นี่ฟกช้ำดำเขียวเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากันยายน
คือญาติเขาบอกว่าเชื่อเหลือเกินว่ายาย

ก็เลยพาไปหาอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์หลาย

ช่วยกันปราบผีปอบที่สิงในร่างคุณยาย
แต่วิธีไหนก็ไม่รู้ไปทำทำไมแบบนี้
ทำให้คุณยายนาแกเขียวช้ำระบมทั้งตัวนะครับ

ตำรวจสพซำสูงที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะคุณยายก็เปิดแผลให้ดูเนี่ย
ฟกช้ำดำเขียวที่แขนที่ก้นที่ขาคุณยายบอกว่า คือตอนที่ถูกผีปอบสิงอะ
ไม่รู้ตัวหรอกนะแต่มารู้ตัวอีกทีคือตอนถูกอาจารย์เนี่ยใช้หวายตีนี่แหละ
นะฮะตอนนั้นพยายามร้องแล้วว่ายายเจ็บยายเจ็บแต่อาจารย์เขาก็ยังไม่ยอมหยุด
จนคุณยายสลบอะคุณ เจ็บจนสลบคือตอนนั้นไม่ได้เป็นผีปอบแต่เป็นยายนี่แหละ
เจ็บจนสลบพอฟื้นขึ้นมาเห็นพระสามรูปนั่งสวดอยู่ข้างตัดสินใจเลย
เอาแรงทั้งหมดที่มีวิ่งออกมากลับบ้านดีกว่า ฟังคุณยายฮะ
บรู้มีผู้เก็บพอ ในเบ้าบ่ไรฉันเบ้าแห้งตีแหง แต่เว้าบ่ได้ เฮาเป็นจังซั่นพี่ เจ็บเจ็บอย่าตีอย่าตี เขาก็ว่าหาปลาปอบห้องเขาก็นำลง

มาคือตีเฮาคักแท้ คันบ่ว่ามีมีวิชาอาคมเฮาสิไปหาเฮ็ดหยัง อ่า เออรอบแรกคือว่าไล่ซื่อๆคือบ่ รอบแรกไล่ซื่อๆรอบที่สองเอามากันเฮียน เออ ก็ไล่ไปก็เบ้าไป
คุณผู้ชมค่อยฟังแล้วคุณผู้ชมแยกแยะเอานะ

คุณผู้ชมฟังแล้วก็วิเคราะห์เอาอีกทีหนึ่งนะ
ญาติของคุณยายหนูนาบอกแบบนี้ว่า
คุณยายหนูนาเนี่ยเป็นคนจิตอ่อนนะ
ทุกครั้งที่ยายไปงานศพพอกลับมา

ของไม่ดีหรือว่าผีตามแกมา

เช่นเดียวกันกับล่าสุดที่แกไปงานศพของหลาน

ญาติก็เลยเออแกคงถูกผีปอบเข้าสิ่งจริงหรือเปล่า
ก็เลยพาไปหาอาจารย์นี่แหละให้ช่วย
แต่ก็ไม่คิดว่าอาจารย์จะช่วยด้วยวิธีการแบบนี้

อันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณที่ไปเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวที่ไปเนี่ยเดินทางไปที่
วัดป่าดงสวรรค์ที่ซำสูงที่ขอนแก่น
ก็เขาเปิดเป็นสำนักสงฆ์ไปพบกับอาจารย์ลาย
เราต้องฟังฝั่งของอาจารย์ลายเหมือนกันนะ
จนทราบถึงที่มาคำว่าอาจารย์ลายมันเกิดจากที่ตัวเขา
มีการสักลายทั้งตัวก็เลยเรียกว่าอาจารย์ลายนะฮะ
คือเป็นลายศักดิ์ที่ครูบาที่นับถือศักดิ์ให้
อาจารย์ลายว่ายังไงฟังกันหน่อยอาจารย์ลายบอกว่า
ขอชี้แจงหน่อยเรื่องที่คุณยายหนูนาเหตุการณ์มันเกิด
ขึ้นเพราะมีญาติของคุณยายสิบกว่าคนพาคุณยายหนูนามาหา
บอกอาจารย์ช่วยปราบผีหน่อยยายแกโดนผีสิงนะ
ตอนนั้นคุณยายหนูนาตอนที่มาไม่ได้สติคุ้มครั่ง
โวยวายก็เริ่มการรักษาด้วยการสวดคาถาภาวนากันไปก่อน
ไล่ผีไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วก็ใช้หวายตีจนยายหนูนาเนี่ยร้อง
ออกมาว่าออกแล้วออกแล้วนะเอออันนั้นน่ะคือเป็นสิ่งที่
เกิดขึ้นที่ออกแล้วคือผีปอบนะออกแล้วออกแล้วแต่
ญาติเนี่ยเป็นคนยุบอกว่าตีอีกตีอีกจนกว่าจะหาย
จนกว่าปอบจะออก อันนี้อาจารย์เล่าว่าญาติเป็นคนยุ
ให้ตี ยายหนูนาก็ยังมานั่งให้ตัวเองเนี่ยหมายถึงนั่ง
อาจารย์เนี่ยประพรมน้ำมนต์ต่อ แล้วไม่เชื่อ
ว่าไอ้รอยช้ำที่เกิดขึ้นมาจากหวายตีอาจจะเป็น
เพราะว่าพอมาถึงที่วัดแล้วยายหนูนาเนี่ยอาจจะไป
รักษาที่อื่นมาก่อนหรือเปล่า เอออาจารย์ยืนยันว่าไม่
โกรธนะที่ให้ข่าวแบบนี้ไม่ได้เสียใจนะที่ช่วย
ก็ทำแบบนี้ต้องการจะให้หายแต่ยืนยันว่าตัวเอง
มีเจตนาดีบริสุทธิ์พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการทาง
กฎหมายถ้าญาติเอาผิดกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย